ไพรวิทย์กำลังกินข้าวอยู่แล้วก็แทง แทงจนตายน้องไพรวิทย์มาช่วยน้องก็โดนแทงเหมือนกันแล้วภัยรัฐคนนี้
ครับ หนี ทีนี้ล่าสุดจะให้ดูภาพคุณผู้ชม ภาพที่ตำรวจไปคุมตัวมา
เก็บน้ำหลังหมู่บ้านลองดูช็อตนี้หน่อยค่ะ

นี่นั่นไง เดี๋ยว ตามระเบียบน้อย บีบมันบีบมันเกี่ยวกินขามัน เออเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่กันอยู่ในน้ำซ้ำนี่กัน นั่งเลยนั่งนวดก่อนนวดก่อนมันเป็นตะคริวอะ นั่ง ขาก่อน เหยียดขา นั่งนั่งเหยียดขาเหยียดขา นี่อย่าไอ้ข้างนี่อย่า เออ เหยียดขาเหยียดขา เหยียดเหยียดขาออกมา ค่อย มันจะติวมาได้ ค่อยค่อยค่อย ใส่กุญแจมือ
โอ้โห ขึ้นมาจากน้ำงั้นเลย นี่ค่ะ
ใช่พอขึ้นมาจากน้ำปั๊บตำรวจจับนั่งลงคุมตัว
คนนี้แหละคือนายภัยรัฐ

ตายหนึ่งเจ็บหนึ่งนะคุณผู้ชม

ก็พอขึ้นมาจากอ่างเก็บน้ำ

แล้วเห็นเสื้อเสื้อยีน

คือในป้อมเฝ้าลูกชายอยู่ตลอดเลย

ตำรวจนำตัวภัยรัฐค่ะมาสอบที่โรงพัก
นักข่าวถามภัยรัฐนะว่าทำไม

เขากำลังนั่งกินข้าวอยู่ไปถึงก็ไปจ้วงแทงเขา

ทีนี้ภัยรัฐตอบวกไปวนมาเลยค่ะ
ตัวนะ สาเหตุที่ทำเพราะอะไรรู้ไหม มีคน
สื่อสัญญาณมาบอกเออ คืออะไรอะคุณผู้ชม นั่น เอาละ
แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาเคยกระทบกระทั่งกับคนตาย
คนตายคือนายไกรวิทย์นะเกี่ยวกับเรื่องลูกสาว
แต่ไม่ได้บอกเหมือนกันนะว่ามันคือเรื่องอะไร
แล้วเขาบอกว่ามันมีเรื่องอื่นอีกอะ
นักข่าวก็เลยถามภัยรัฐไปภัยรัฐ
อยากจะขอโทษครอบครัวฝั่งคนเจ็บคนตายไหม
ฟังดีนะตอนนี้ค่ะ รู้ตัวไหมว่าไปแทงเขา อ่า รู้ว่า อ๋อก็รู้เหมือนกันครับ ก็มันก็เหมือนแบบการ ส่งสื่ออะไร ส่งสื่อ เขา
มาทำอะไรให้พี่ไหม อ๋อบางครั้งก็แบบว่ากระทบกระทั่งบ้างเรื่องของเรื่องก็ เจหนึ่งอะไรเนี่ยเครื่องโดนครับ พี่เอาตรงๆตอนนี้รู้ตัวหรือยังว่าตัวเองไปแทงเขาตายเนี่ย รู้เหรอ
อยากจะขอโทษอะไรเขาไหม?

คืออะไรนะ ขอโทษทางใจก็ได้ คือ
คือมันมันมันตั้งแต่อะไรนะมีสื่อมาบอกให้ทำแล้ว เออ ใช่

ขอโทษไหมเออ ขอโทษใจก็ได้

เหมือนกับรู้สึกสำนึกแต่ว่าไม่บอกกับครอบครัวคนตายแบบนี้เหรอ?
ทีนี้พ่อของภัยรัฐเนี่ยนะคะพ่อป้อมตามมาที่โรงพักด้วย
เอาโอ้โหเอาเสื้อผ้าเอาอาหารมาให้ลูกนะ
แล้วก็บอกว่าพ่อน่ะเป็นคนแจ้งเบาะแสเองแหละ

เพราะว่าพ่อคุยกับตำรวจเอาจริงพ่อก็กลัว
เพราะว่ากลัวว่าตำรวจจะยิงจะวิสามันลูกไง
จนตอนบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะพ่อไปตามหาลูกเลยนะ
เจอว่าลูกชายนอนเปรย์อยู่ในกระท่อมที่ในสวนของชาวบ้านเขา

เลยรีบไปบอกเมียเอ้ยเนี่ยเอาข้าวมาให้ภัยรัฐกินหน่อยเร็ว
เดี๋ยวมันจะเป็นลมเป็นแรงไป
หลังจากนั้นก็เลยบอกตำรวจให้มาคุมตัวลูกชาย
ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมกันอยู่พักหนึ่งเลยนะ

เพราะอะไรคุณผู้ชมก่อนหน้าคือหลังจากก่อเหตุ
ภัยรัฐเขายังขโมยกระบะพ่อแล้วก็ขับหนี
พอไปเจอตำรวจเสร็จแล้วไปเปลี่ยนเอามอเตอร์ไซค์ชาวบ้าน

ทีนี้พอจับกลุ่มตัวได้รอบนี้ภัยรัฐบอกว่า
หอมแก้มลูกสาวทั้งสองคนเป็นครั้งสุดท้ายก่อนเข้าคุกได้ไหม
ก็เลยกลายเป็นไทยรัฐก็ได้บอกกับพ่อแบบนั้นนะคะ
ซึ่งภัยรัฐโดนอะไรบ้างสามข้อหา
เรื่องของฆ่าผู้อื่นเรื่องของพยายามฆ่า
แล้วก็พกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้าน